นายกรัฐมนตรีระบุถึงผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ
ที่บอกว่าประชาชนส่วนใหญ่พอใจงานด้านความมั่นคงของรัฐบาลค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะรัฐบาลจะมีการแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา
และชี้แจงถึงแนวทางในการบริหารประเทศในช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีก หนึ่ง ปี หก เดือนข้างหน้าค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการแถลงผลงานรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
เน้นให้เห็นภาพก่อนที่จะมีรัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ
ที่สำคัญคือในช่วงเวลาที่เหลือในการบริหารราชการแผ่นดินระยะ หนึ่ง ปี หก เดือน จะทำในเรื่องใดบ้าง
และทำให้ประชาชนเห็นความแตกต่างกับโครงการของรัฐบาลที่ผ่านมา
โดยระบุว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นในรัฐบาลมากที่สุด

โดยพอใจผลการทำงานด้านความมั่นคง

ขณะเดียวกันต้องการให้รัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ขอยืนยันว่าจะต้องทำอย่างเต็มที่
เพื่อวางรากฐานของอนาคตไว้ให้กับทุกคน
โดยไม่มีเรื่องสืบทอดอำนาจมาเกี่ยวข้องค่ะ
แล้วทุกคนเข้าใจ แล้วมันถึงวันเวลาที่ผมจะส่งต่อให้เขาด้วยแผนปฏิรูป
ที่มันเข้าใจตรงกัน มีรัฐธรรมนูญที่มันมีความแตกต่างอยู่บ้างในบางประเด็นในช่วงเวลาหนึ่ง
แผนไปรูปซึ่งมันทำสอดคล้องกัน แล้วก็เดินหน้าทุก ห้า ปี ห้า ปี ห้า ปีต่อไป มันทำได้ทั้งหมดอะ งบประมาณจะทำยังไง แต่ผมไม่
ไปบังคับเขา บังคับไม่ได้ รัฐบาลมีอำนาจมาจากประชาชนก็ไปไปเลือกจะทำก็ทำไป ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นั่นน่ะผมถึงบอกว่าอย่ามากังวลกับผมไปกังวลกับการเลือกรัฐบาลหน้าของท่าน
เข้ามากันแล้วกันว่าเขาจะพูดแบบผมพูดไหม

ขณะที่พักเพื่อไทยได้ออกแถลงการ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หก ประเด็นค่ะ
คือ หนึ่ง การปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน
รัฐบาลมุ่งชี้เป้ามาที่ฝ่ายการเมืองแต่เพียงอย่างเดียว

การล้มล้างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ความเชื่อมั่นต่างประเทศถดถอย
ร่างรัฐธรรมนูลที่อยู่ระหว่างการร่างในขณะนี้
ควรอยู่บนพื้นฐานของหลักประชาธิปไตยและ
การปฏิรูปในด้านต่างยังเลื่อนลอย

ซึ่งผ่านมาเกือบสองปียังไม่พบความคืบหน้าใดๆ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีอย่างละเอียดได้นะคะ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ